คุณพ่อของน้องเรสซิ่งนั่นแหละอดีตสามีคุณแพทย์ณปภา
นั่นแหละคุณผู้ชมค่ะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมคุณผู้ชม
พร้อมกับกลุ่มเพื่อนอีกหกคนด้วยกันนะคะเมื่อคืนนี้

เนื่องจากกลุ่มของคุณเบ้นเรสซิ่งนะ
นำรถจักรยานยนต์เข้าไปในขับขี่ค่ะ
ในช่องทางด่วนของถนนวิภาวดีรังสิต
แล้วก็มีการขับขี่ด้วยความเร็วสูง
เบื้องต้นค่ะตำรวจตั้งข้อหา
ร่วมกันฝ่าฝืนทำการชุมนุมทำกิจกรรม
มั่วสุมกันในสถานที่แออัด
หรือกระทำการดังกล่าวอันเป็นการยุโยงให้เกิดความไม่สงบ
หรือฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
แล้วก็ข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

ซึ่งหลังจากการสอบสวนค่ะทางคุณเบนท์เรสซิ่ง
เผยว่าตัวเองและกลุ่มเพื่อนค่ะกำลังจะแยกย้ายกันกลับที่พัก

ยอมรับค่ะว่าทำผิดจริงที่นำมอเตอร์ไซค์ไปขี่ในช่องทางด่วน
แต่ขอปฏิเสธนะคะว่าตัวเองและกลุ่มเพื่อนเนี่ย
ไม่ได้รวมกลุ่มที่เป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินอย่างแน่นอนค่ะ จริงเราก็ บริสุทธิ์ใจทุกอย่างก็จะ
ขอดูสำเนารถหรือว่าใบอนุญาตขับขี่เนี่ยเราก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มาตลอดครับเพราะว่าเราก็เจตนาดีก็ไปร่วมกินข้าวอะไรกันมาแล้วก็กำลังแยกย้ายกลับบ้านก็เบื้องต้นก็ให้การปฏิเสธไป ครับ เห็นชุดจับกุมบอกว่าเรารวมกลุ่มกันซิ่งหนีด้วยครับ ตรงนี้นี่จริงเท็จยังไงครับ ไม่จริงครับไม่จริงครับเบื้องต้นเนี่ยคือเราเราผิดจริงที่ไปวิ่งในช่องทางใต้ทางด่วน
เรื่องที่ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะ

เราเองก็ใช้ถนนวิภาวดีเหมือนกันถูกต้อง

ซึ่งก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ค่ะ ถูกต้องอันนี้ก็ฝากเตือนนะคุณผู้ชม
สำหรับประกาศพรกรฉุกเฉินเนี่ยค่ะยังคงจำเป็นนะคะ
เพราะว่าพรกรฉุกเฉินยังคงอยู่ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราปลดล็อกแล้ว
คลายล็อกกันไปในระยะที่สี่แล้วเคอร์ฟิลล์ไม่มีแล้ว
แต่พรกรฉุกเฉินเนี่ยยังมีนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากย้ำฝากเตือนกับทุกคนด้วยก็แล้วกันเนาะ